ที่เราได้โปรยไปเมื่อสักครู่
ถึงเรื่องของภาพของพระสงฆ์รูปหนึ่งนะฮะ
ที่มีภาพกระดกเบียร์แค่นี้
คือยังนุ่งเหลืองอยู่อะ
เป็นพระอยู่แล้วก็ไปกระดกเบียร์

ถึงแม้พระรูปนั้นที่อยู่ในภาพศึกไปแล้ว
แต่ว่ากลายเป็นดราม่าเพราะว่าพระ

ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยวัดเป็นห่วงเป็นใย
วงการพระเหลืองเนี่ยกลับถูกเจ้าอาวาสกดดันให้ศึก

คือต้องบอกก่อนว่าพระที่โพสต์ภาพเนี่ย

พระที่ถ่ายภาพก็ศึกออกไปแล้วเหมือนกัน
เขาเป็นเพื่อนกันคนถ่ายกับคนที่กระดกเบียร์เนี่ย

ค่ะแต่พระคนที่โพสต์กลับถูกกดดันให้ศึก

เป็นถึงมหาตอนเช้าต่อหน้าโยมทำตัวดี

แล้วก็ระบุชื่อวัดด้วยว่าเป็นวัดที่นครปฐม
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะฮะ

กับพระที่เป็นคนกระดกเบียนในศึกไปแล้ว
แต่มันกลายเป็นว่าตอนนี้เป็นดราม่ากับ

ทำให้วัดนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ
พระคนที่เป็นคนโพสต์นั้น

เพราะว่าไปหลบอยู่ในที่ที่ปลอดภัย

เพราะผิดวินัยสามข้อหาคือหนึ่ง
อักกะตันยูต่อครูบาอาจารย์

เขาก็บอกว่าอ้าวมันเป็นธรรมแล้วเหรอ
เขาเป็นคนโพสต์แต่เขาไม่ได้เป็นคนทำ
ทำไมต้องมาถูกสามข้อหา

ถ่ายไว้โดยพระอีกรูปหนึ่งที่นั่งในวงเบียวด้วยกัน

ก่อนที่จะมีการพูดคุยปรึกษากันว่าทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง

นำไปส่งให้กับรักษาการเจ้าอาวาสตัดสิน
แล้วทางเจ้าตัวเองก็ได้ปฏิเสธ
แต่ต่อมาพระรูปที่ดื่มเบียร์ก็ศึกออกจากวัดไปแล้วนะครับ
จากนั้นไม่นานรักษาการเจ้าอาวาสก็ให้พามรูปนั้นกลับมาที่วัดอีก
แล้วก็มีการแต่งตั้งเลขาเจ้าคณะตำบล
ตนเห็นว่าไม่ถูกต้องก็เลยโพสต์ลงโซเชียลเพื่อให้เกิดความเป็นธรรม
แต่สุดท้ายเหมือนทำดีไม่ได้ดี
ถูกจับให้ศึกซะอย่างนั้นก็เลยหนีออกมาไม่ยอมศึกนะครับ
พระที่เป็นคนโพสต์บอกอีกว่าอยากจะขอย้ายวัด
แต่ทางรักษาการเจ้าอาวาสไม่เซ็นให้
เพราะว่าเป็นทั้งรักษาการเจ้าอาวาสแล้วก็เป็นทั้งเจ้าคณะอำเภอในคนเดียวกัน
ตอนนี้ก็ต้องหนีออกมาตั้งหลักซะก่อน
ยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับชีวิตดีถ้าศึกไปแล้ว

หวังแต่เพียงว่าพระผู้ใหญ่ในจังหวัดเองจะไปช่วย
แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับตัวท่าน
ฟังอยู่พระผู้ใหญ่ที่นครปฐมไปช่วยพระรูปนี้ด้วยนะครับ